พูดถึงเรื่องช่วงนี้นะคะเป็นช่วงเข้าสู่ฤดูร้อนไปดูวิถีชีวิตของชาวบ้านยโสธรตอนนี้ออกหารังพึ่งป่าขาย
ส่วนที่นครสวรรค์ปีนต้นตาลปาดน้ำตาลสดออกขายเหมือนกัน
สำหรับเรื่องของต้นตานี่มีนำเสนอหลายพื้นที่นะ

สำหรับที่ใครงดการทำนาอยู่

ลุงชาติหงสาวดีและชาวบ้านตำบลในเมืองอำเภอเมืองยโสธรเขาเดินลัดเลาะตามป่า
เข้าไปที่พุ่มไม้ริมแม่น้ำ
อยู่ในกอไผ่ในระแวกป่าชุมชนใกล้หมู่บ้านนั่นแหละ
เข้าไปทำไมคะไปหารังพึ่งป่าเอามาขายเป็นรายได้เสริม
รายได้ไม่ธรรมดานะคะวันละไม่ต่ำกว่า
แปดร้อย บาท บางวันได้เยอะก็เอาบวกเพิ่มขึ้นไป แปดร้อย บาท
ลุงชาติเล่าว่าเดินลัดเลาะจนพบรังพึ่งป่าขนาดพอเหมาะ
ก็จะค่อยตัดกิ่งไม้ตัดกิ่งไม้รอบรังก่อน
มวลยาเส้นมวลใหญ่จุดสูบพ่นควันใส่รังพึ่งเพื่อให้พึ่งเมาก่อน
ไม่ออกมากัดไม่ออกมาต่อยลุง
เอามาห่อใบไม้เอาใส่ตะกร้าแล้วเอากลับบ้าน
ที่จะมีพ่อค้าแม่ค้ามารอรับซื้อถึงหน้าบ้าน
ให้ราคารังละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาทก็ขึ้นอยู่กับขนาด
แต่ละวันหาได้ไม่เกินสิบรัง
ก็มีรายได้ไม่ต่ำกว่าแปดร้อยบาทแล้วนะลุงบอกนะคะ
ช่วงนี้รังพึ่งป่ากำลังเป็นที่ต้องการของลูกค้า
เพราะหน้าแรงรังพึ่งมีลูกอ่อนเต็มรังเลย

มีลูกอ่อนด้วยมันก็จะมันนิดนึงนะ
ส่วนน้ำผึ้งหอมหวานเป็นพิเศษ
สามารถเอาไปย่างเอาไปหมกหรือกินสดก็ได้

คุณดาวคุณบุ๊คครับอันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าพัน

ถ้าพึ่งหลวงพึ่งหลวงจะรังใหญ่กว่านี้นะครับ

อันนั้นไม่กล้าไปใกล้เขาหรอกค่ะ นะครับ

อันนี้นะครับสามารถที่จะใช้มือใช้รายได้นะครับ

น่ากินเคยเห็นเหมือนกันแต่ยังไม่เคยลองทานนะคะ
ส่วนที่ชาวบ้านเกยชัยอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ช่วงนี้เขาก็ปีนขึ้นไป
พาดขึ้นต้นตาลเอากระบอกไม้ไผ่ไปแขวนรองน้ำตาลจากจันตาล
นำมาตั้งบนเตาฟืนเพื่อที่จะต้มทำน้ำตาลสดบรรจุขวดออกขาย
ซึ่งตอนนี้นะคะน้ำตาลสดมียอดสั่งจากบรรดาร้านค้า
แล้วก็ลูกค้าแวะมาจอดซื้อกันเป็นจำนวนมาก
เหตุมาจากเข้าสู่หน้าร้อนอากาศก็แรงคนก็ต้องการน้ำตาลไงคะ
ดื่มเย็นนี่มันสดชื่นคลายร้อนนะคะ
นอกจากน้ำตาลสดที่บรรจุขวดขายขวดละยี่สิบห้าบาทแล้วเนี่ยนะคะ
ลอนตาลอ่อนขายถุงละห้าสิบบาท
อกจากนี้ผลตาลสดและน้ำตาลเมายังขายได้ดีอีกด้วยค่ะ
ตานอย่างเดียวได้หลายผลิตภัณฑ์เลย